บางเรื่องบางราวนี่มันก็ ดูแล้วก็น่าคิดนะว่าคนเราเนี่ยฆ่ากันง่ายเหลือเกินนะ
เอาละผู้ตายอาจจะทำไม่ถูกแต่ความผิดคือไม่ใช่ถึงตายไง ค่ะใช่
อย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สมุทรปราการนะครับมีผู้ชายคนหนึ่งเขาก็ เมานะ
แล้วปวดปัสสาวะนะครับ ก็ ไปปัสสาวะหน้าร้านหมูกระทะ
ปรากฏว่าลูกของเจ้าของร้านไม่พอใจเอามีดมาแทงจนตาย
ภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้เนี่ยครับ
ผู้ตายก็ขี่จักรยานยนต์มากับเพื่อนสองคน มากันสองคัน
คือความจริงแถวนี้มันมีห้องน้ำอยู่เป็นห้องน้ำที่ว่าเสียตังค์แล้วเข้าไปใช้ค่ะ
เพื่อนเขาก็เข้าไปใช้แต่ว่าผู้ตายเนี่ยไม่ยอม
เอาตรงนี้เลย เป็นร้านหมูกระทะพอดี นะครับ ค่ะ
ปรากฏว่าลูกชายเจ้าของร้านกับเพื่อนเขาก็ไม่พอใจ
ทะเลาะกันก่อน ใช่มาต่อว่าอะไรอย่างเงี้ย
ต่อว่าไปต่อว่ามาไปเอามีดมาแทงกันเลย
คือแทงไม่ยั้งอะนะครับสภาพของผู้ตายที่เสียชีวิตนี่นะ
คือมีดยังปักอยู่ที่ศีรษะ โหดมากนะครับ ค่ะใช่
เอาล่ะเขาเขาไปปัสสาวะผิดที่อะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าคุณจะต้องไปฆ่าเขานี่ ใช่
คุณไปเตือนเขาดีดีก็ได้ โอ้โหแล้วภาพจากกล้องวงจรปิดนี้ชัดเจนมากนะครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดตรงนี้คือจุดตลาดนัดเรือบิน
ในตำบลบางปลาอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
บันทึกภาพเอาไว้เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณตีสองกว่าของเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
วัยรุ่นสองคนขี่จักรยานยนต์มาจอดที่หน้าร้านหมูกระทะ
แล้วก็มีการแยกย้ายกันลงจากรถไป สักพักเดินหายไปแล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ก็จะเห็นชายคนหนึ่งยืนปัสสาวะอยู่ แล้วคนก่อเหตุก็เดินเข้ามาจากร้านฝั่งตรงข้าม
มาด่าทอกันไปมา คนที่ยืนปัสสาวะอยู่ก็ เหมือนกับตอบโต้นะครับ
แล้วก็มีการทะเลาะวิวาสกันเกิดขึ้น ข้างหลังศีรษะของชายที่ถูกทำร้ายเนี่ย
เป็นมีดนะฮะ เขาถูกแทงไปแล้วแล้วก็ล้มนอนแน่นิ่งไป
ด้ามมีดยังปักคาที่ศีรษะอยู่เลยถ้าสังเกตให้ดีนะภาพมันจะมืดหน่อย
ตอนกลางคืนตีสองกว่านะครับ จากคำบอกเล่าแล้วก็ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
เราจำลองเหตุการณ์เป็นภาพกราฟิกก็จะเห็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เริ่มที่นายประวิทย์บริบูรณ์อายุยี่สิบเอ็ดปีผู้ตายกับเพื่อนได้ขี่จักรยานยนต์มากันสองคัน
เพื่อจะกลับบ้าน ไปดื่มกินกันมาจากสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง
ในตลาดนัดเรือบินทีนี้ระหว่างทางเนี่ยทั้งคู่เกิดปวดปัสสาวะ
แบบกระทันหัน ก็เลยพากันเลี้ยวรถเข้าไปในตลาดเรือบิน
ในตลาดเรือบินจะมีบริการห้องน้ำแบบเสียตังค์อยู่
พอมาถึงจุดนี้ ผู้ตายไม่ยอมเข้าไปในห้องน้ำ
ปัสสาวะตรงนี้เลยซึ่งเป็นบริเวณหน้าร้านเจ๊ตุ้มหมูกระทะพอดี
จังหวะนั้นนายนัทพลใจยาอายุยี่สิบหกปีซึ่งเป็นลูกชายของเจ้าของร้านหมูกระทะ
กับนายไกรพบเติมวันอายุยี่สิบสามปีเพื่อนของนายนัทพลเห็นพอดี
ก็เลยเดินมาต่อว่าแล้วก็มีการลงไม้ลงมือชกต่อยกันเกิดขึ้น
ก่อนที่นายนัทพลจะวิ่งเข้าไปหยิบมีดปลายแหลมที่อยู่ในร้านอาหารของญาติ
จ้วงแทงผู้ตายหลายครั้งจนผู้ตายล้มลงไปกองกับพื้น
แล้วยังกระโดดขึ้นคร่อมใช้มีดปลายแหลมแทงเข้าที่ศีรษะด้านหลังอีก
จนมีดเนี่ยปักคากระโหลกศีรษะเสียชีวิตคาที่
ก่อนจะพากันขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
เนี่ยฮะ คือเอากันไม่ยั้งเลยนะครับ ค่ะ
ล่าสุดวันนี้ตำรวจสภ.บางพลี สามารถที่จะควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนได้แล้วนะครับ
ตามรายงานก็คือมามอบตัวนะครับคนลงมือก่อเหตุแทงเขาตายก็คือ
นัทพลใจยาอายุยี่สิบหกปี แล้วก็เพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์คือ
นายไกรพบเติมวันอายุยี่สิบสามปี นายณัฐพลสารภาพว่า
ใช้มีดแทงนายประวิทย์บริบูรณ์เสียชีวิตจริง แต่ไม่ได้พกมีดติดตัวมาตั้งแต่แรก
ทำไปเพราะนายประวิทย์ผู้ตายมาด่าทอเขาก่อนก็เลยเดินไปหยิบมีดในร้านอาหาร
ตามสั่งของญาติที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับร้านหมูกระทะของตัวเองเนี่ยเอามาแทงเขา
สาเหตุที่เราแทงเขาเพราะอะไรครับ ครับ เขามาเยี่ยวรถใส่ในร้านครับ

ตอนแรกเขามาหาเรื่องผมผมแค่ตะโกนเรียกน้องเข้าขายของ

มันอยู่ตรงนี้ครับตรงที่ผมเขาทำของกันตรงเนี้ยมันมีจุดจุด
คือเราไม่ได้พกมีดติดตัวใช่ไหม

แทงไปกี่ครั้งตอนนั้น

ตอนที่มันแย่งมีดกันครับ แย่งมีดแล้วเราแทงซ้ำหรือว่าไง ตอนที่มันแย่งกันนะครับมันชุลมุนช่วงนั้นที่โดนน้องด้วย สู้ไหม วันนั้นอะสู้ครับเขาต่อยผมก่อนด้วย ขณะที่นายไกรภพเติมวันผู้ต้องหาอีกคนหนึ่งนะครับที่เป็น

อยู่ในเหตุการณ์ด้วยให้การปฏิเสธนะบอกว่า
ตัวเองเนี่ยไม่ได้ทำร้ายผู้ตายแต่ว่าตัวเองจะเข้าไปห้าม เพื่อนของผู้ตายวันนี้คุณระวีการแก้ว

บอกว่าตอนเกิดเหตุเขา

ก็ขี่รถจักรยานยนต์มา

เขาไม่ทันมองว่า

กันตาย อืม ทีเนี้ยค่ะ

ที่ตลาดนัดเรือบินบริเวณหน้าร้านหมูกระทะที่เกิดเหตุเพื่อทำแผนประกอบคำรับสารภาพเนี่ยค่ะ
ซึ่งก็มีญาติของผู้เสียชีวิต ญาติของผู้ต้องหาพ่อค้าแม่ค้าในตลาด
รอดูทำแผนกันเยอะเลย
ตำรวจนำตัวนายณัฐพลใจยาคนที่ลงมือแทงลงมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพแค่คนเดียว
ญาติของผู้เสียชีวิตไม่พอใจนะคะว่าทำไมไม่นำตัวผู้ต้องหามาทำแผนทั้งสองคน
ก็เลยติดใจในประเด็นนี้จนเกิดเหตุการณ์ชุลมุนขึ้นลองไปดูบรรยากาศดูหน่อย
ตรงนี้จริงครั้งสุดท้ายที่ตายก็ตายเพราะตรงหัวนี้แล้วจ้ะ
มีดปักจนคาตรงนั้นไว้เป็นพวกพี่พี่พวกพี่สะเทือนใจไหม
ถึงขนาดนั้นอะ อืม
ช่วงจังหวะการ ทำแผนเนี่ยค่ะตำรวจเขาบอกว่า ครับ

แล้วก็นำตัวขึ้นรถไปผู้ต้องหาทั้งคู่
แต่ว่าช่วงจังหวะที่คนแทงนายนัทพลเนี่ยกำลังจะขึ้นรถคือญาติของผู้ตาย

แล้วก็ตั้งใจว่าเหมือนกับจะรุมประชาธรรม
ตำรวจก็ต้องรีบนำตัวผู้ต้องหาขึ้นรถนะคะ
คืออีกคนนึงเนี่ยที่เป็นเพื่อนเนี่ยเขาอ้างว่าเขาไม่ได้ทำร้าย

ก็เลยเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาที่เขาปฏิเสธ

ทีนี้พอทำแผนกันเสร็จนะคะ
ผู้สื่อข่าวก็ได้ไปคุยกับญาติของผู้ต้องหาด้วยนะคะ
แต่ว่าญาติของผู้ต้องหาเนี่ยไม่ให้ข้อมูลอะไร
ผู้สื่อข่าวก็ได้คุยกับแม่ของผู้ตายนะคะ
แม่ของผู้ตายบอกว่าทางญาติของผู้ต้องหาส่งคนไปคุย
คนมาเจรจาบอกว่าเดี๋ยวจะไปร่วมงานศพนะ
เดี๋ยวจะชดใช้ค่าเสียหายรับผิดชอบให้นะ

แต่แม่ของผู้ตายบอกว่า คือยังไม่รู้จะเอายังไงหรอก
ไม่มีกำลังใจจะมาตกลงค่าเสียหายอะไรตอนนี้ค่ะ

แม่ของผู้ตายก็เลยบอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย

แล้วน้าก็เลยถามว่าทำไมไม่ไปเกิด
ผู้ตายก็บอกว่าไปไหนไม่ได้ยังต้องอยู่ตรงนี้ต่อเนี่ยค่ะ
แม่ก็เลยบอกว่าคิดถึงลูกมากอยากจะให้ลูกมาหาแม่ด้วย
อืม ขณะที่เรื่องของคดีความนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกโสพลมงคลโสพลรัฐภูมิกับการสพบางพลี
บอกว่าหลังจากรวบรวมพยานหลักฐานครบถ้วนแล้ว
ได้แจ้งสองข้อหากับผู้ต้องหาทั้งสองคนแม้ว่าอีกคนจะปฏิเสธนะ
ก็คือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็ข้อหาพกพาอาวุธนะครับ
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลนะครับ